จริงได้คุยกับคนในบริการหลายที่นะคะ
มีอย่างไรครับ
อย่างไรเลยครับ
Big deal เลย จริงๆ

การหลายที่เลยนะคะ อย่าไล่เลยค่ะ อย่าไปไล่เลยค่ะ คือจริงๆก็มีคนแบบว่าชวนไปคุยค่ะหลายที่แล้วก็ได้รู้จักกัน มีไหนบ้าง ช่องเจ็ดช่อง สามอ่า
ตอนนี้เราคลื่นเราตรงกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ไม่ใช่แบบลักษณะการเรียกไปแล้วก็แบบเป็น ดีลแบบโหแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทั้งหมดนะคะ ครับอืม

แบรนด์ เดิมตั้งแต่ปริ้นนะคะ ตั้งแต่ สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย อืม อืมอืม
จะแตกต่างกันพอสมควรอย่างเห็นได้ชัด

เนื่องจากเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งทำทีวี แต่ แต่เก๋ามาจาก วงการสื่อสิ่งพิมพ์ถูก ต้อง อืม
ครับ เพราะว่า วิธีการ วิธีการมองวิธีการคิด
อืม หรือถ้าสมมติเรียกเอาแบบคำนักข่าวใช้กันเร็วๆนะ
คือจริตที่แตกต่างกันก็ท้าทาย
เหมือนกันว่าเฮ้ยเราอยู่กับนั่นมาตั้งสิบกว่าปีอะ
แต่เรานึกไม่ออกเลยนะคะว่า ท่วงท่าที่แบบต่างกันอะจริตจะก้านที่แบบต่างกัน อืมอืม

คือมันก็เหมือนการออกจากพื้นที่ที่แบบ safe สุดๆแล้วอะ comfort zone มาในที่ซึ่งก็ ครับ
ก็ถือว่าท้าทายอีกแบบ ถ้า

อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่จะทำก็ได้ค่ะ
คืออ่าสิ่งที่เราจะไปทำกับเขา
มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน
แต่มันขึ้นอยู่มากเหมือนกันว่าเราจะไปทำอะไรที่นั่น เออแวบแรกที่ถ้าคนจะคิดก็น่าจะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนใช่ไหมคะถ้าพูดตรงๆนะคะ
ที่สำคัญตอนนะวันนี้ที่มาน้องๆแต่ละคน ก็เก่งอะ คือเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่คุ้นกับเขาเขายัง อืม อ่า

นะใช่ แต่ถ้าคุณเทียบเราเมื่อสิบกว่าปีก่อนกับเขานะวันนี้นะ เขา อืม อืม

มากเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้มาในวันที่ไทยรัฐไม่มีใครนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องค่าตอบแทนไม่ใช่เรื่องแรก แน่ๆ อ่า อืม ก็จะคิดว่าแบบเออคงแตกหัก ซึ่งไม่มีทางเลยค่ะ นั่นนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน อืม ไม่มีภาพนั้นเลยใช่ไหมแตกหัก
โอเคถ้าใครจะเดาไปไงก็แล้ว แต่เพราะว่าตอนตอนวันที่มีข่าว ค่ะ
ก็ คือจริงๆมีมีคนขอสัมภาษณ์อยู่แล้วล่ะค่ะก่อนหน้า
ที่จะ เอ่อ แบบสุดท้าย

และจริงๆตอนนั้นเนี่ยถึงตัดสินใจแล้ว

เพราะว่าเราเคารพคุณศิริชัย
มันไม่มีคำตอบแบบที่มันมีสีสัน ฉูดฉาด แน่นอน และของจริงมันก็เป็นอย่างนั้น คือมันไม่ใช่ทุกครั้งของการจากลา มันจะแบบ ว่า โอ้โหฟาดฟันกันจนเละ ไม่ไม่ไม่ อืม ครับ อืม อืม อืม
ไม่มีดราม่าเลยค่ะ อืมจริงๆตั้งแต่ที่ถ้าหมายถึงการเมืองอาจจะชัดหน่อยใช่ไหมคะ ก็เราก็คิดว่าเราทำหน้า

ค่อนข้างนิ่งละ ค่อนข้างนิ่ง ครับ
แล้วก็สิ่งที่ควรจะทำมันก็อยู่ในกรอบจรรยาบรรณที่สื่อควรจะเป็นอยู่แล้วค่ะ อื
คุณต้องให้โอกาสและให้พื้นที่

แค่นี้เองอะ

ว่า เราโดนผลักไปอยู่อีกข้างหนึ่งเนี่ย คือ

ซึ่งพอมันมันเกิดอาการนี้เราก็แบบ คือตกลงว่า ตกตกลงไม่ไม่มีใครเอาตกลงไม่มีใครเอาหรือเปล่าไม่ได้พูดเลยนะคะพูดจริงคือถึงแม้ว่าจะแบบมีคนบอกว่าฮะ คุณอยู่ช่องไหน

เลยอย่างนู้นอย่างนี้แต่ แบบไปไปดูไปดูฟัง อืม
เขาด่าด้วยนะคะอื ม แต่ว่าเราไม่มีปัญหานะคะเพราะ ปลาร้าแน่นอน
ว่าเราเห็นว่านี่แหละนี่แหละคือการแสดงออก
นี่แหละคือการกระตุ้นให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงมีความคิดความเห็น
ไม่มี เลยค่ะใช่ เป็น อย่างที่เราเป็น กลับ
ที่ ชอบ เราอะ คือคือตั้งแต่

คือได้คือท่านที่คุยเนี่ยนะคะ
ได้เห็นงานอยู่แล้วได้เห็น งานเราอยู่แล้วแล้วเขาก็บอก ก็ก็ เลยก็เล อ่าใช่ แต่ ที่

คือเรา เออ สับยอกันแล้วว่าเฮ้ย อ่า

เรายังไงแต่ว่าคือไม่ไม่ได้มีเจตนา

หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นคนที่คิดว่าคำถาม ครับ
ที่มันต้องถามมันก็ต้อง ถามแหละ แต่แต่ อืม ครับ
อย่างหนึ่งที่แบบเราเป็นอยู่แล้ว

ประยุทธ์ นั่นไง เพราะอะไรนะจะสัมภาษณ์จะถามอะไรท่าน
หงุดหงิดตัวเองที่เป็นคนอย่างนี้ไหมคะ

หงุดหงิดตัวเองที่หงุดหงิดแบบนี้ไหม

ทำไมท่านอย่างนี้อย่างนี้อีกล่ะแต่เราไม่ได้หมายความว่า นักข่าวไม่ต้องร่วมรับผิดชอบนะ
ก็ทุกคนอะภาวะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่แค่ อยากสัพยอกท่านเล่นมากกว่าครับอ่าทำได้ ทำได้
แล้วแบบท่านต้องรู้สึกหงุดหงิดแน่ๆเลยไม่งั้นท่าน ครับ
ไม่ออกมาวันหลังพูดอีกแบบหนึ่ง หรอก อืมไม่กลัวไม่กลัวท่านได้ไปปรับทัศนคติที่ไม่ถามนะกลัวไหม

ไม่ค่ะ เพราะว่าเราอยากฟังทัศนคติของท่าน
ซึ่งถ้าทัศนคติของท่านดีเราอาจจะปรับเข้าสู่ทัศนคติของท่านก็ได้

ไม่มีหรอกเพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็จะบ่ายเบี่ยงเองแหละ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนแฟนไทยรัฐ ที่ที่รอติดตาม อืม
ก็อาจจะย้ายทีมนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเป็น
หน้าที่ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน แล้วก็จะพยายามปรับตัวให้
ชมได้ทั้งหมดวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ค่ะเพราะมี หน้าที่รับใช้อยู่แล้วอืม
ครับยินดีรับทุกคำติและคำชม